ดีนี่ออร์แกนิกซักผ้าสูตรเข้มข้นสะอาดอ่อนโยนด้วยพลัง Duo Active Enzyme
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ ดูประชุมสภากันสนุกสนาน โอ้โห ครับผม
เดี๋ยวก่อนที่มดดำจะไปคุยเรื่องราวของการประชุมสภาเดี๋ยวขอเรื่องของโควิดนิดนึงก่อนนะฮะ
คือล่าสุดอุ้ยปิดปิดเสียงก่อนนะ ปิดเสียงขออภัยไม่ได้ตั้งใจ วันนี้สบคเขาแถลงโควิดนะครับ

ผู้ติดเชื้อสะสมตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด รายนะครับ ครับ
ก็แน่นอนครับว่าสำหรับยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้นะครับยังอยู่ที่ แปดสิบสอง รายครับ
สำหรับผู้ป่วยรายใหม่แบ่งเป็นหนึ่งนะฮะจากระบบเฝ้าระวังนะครับ
แล้วก็ระบบบริการอยู่ที่ห้าสิบสี่ราย
แล้วก็ค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกนะฮะที่อยู่ในชุมชนเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่ราย ครับ
แล้วก็ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศครับเข้าอยู่ที่สถานกักกันโรคอีกเจ็ดรายนะครับ
ขณะเดียวกันวันนี้ไปเกิดเหตุวุ่นวาย
เกิดขึ้นไว้ในกองถ่ายละครที่เรียกว่าต้องยกกองถ่ายทำกระทันหันนะครับ
เนื่องจากคุณแม่ของคุณตาลกัญญา นะฮะคุณตาลกัญญานะครับเป็นดาราสาวเนี่ยนะฮะ
ไปถ่ายละครแล้วแม่เนี่ยโทรมาบอกว่าคุณป้าเนี่ยติดโควิด สิบเก้า แล้วบังเอิญเจ้าตัวเนี่ย อืม
เพิ่งจะไปเจอคุณป้าท่านนี้มาด้วย กองถ่ายก็ต้องยกเนี่ยนะฮะ คนนี้ครับอ่าฮะ ครับ
ด่วนเลย ด้านคุณตานก็เปิดเผยครับว่า พอดีมีป้าคนหนึ่งครับอยู่ที่บ้านแม่เนี่ย
เขาติดโควิดที่สำคัญป้าเนี่ยป่วยต้องอยู่บ้านตลอดดังนั้นเนี่ย
ป้าจะออกไปติดคนอื่นเป็นไปไม่ได้นั่นหมายความว่าต้องมีคนเนี่ย
เอาเชื้อโควิดเนี่ยไปติดป้าถึงบ้าน ก็ต้องเป็นคนที่เข้าไปหาป้าที่บ้าน ฮะ
ว่าอย่างนั้นนะครับส่วนตัวเองเนี่ยเพิ่งไปเจอคุณป้ามาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ครับได้คุยกันสักพักหนึ่งนะครับจากนั้นเนี่ยก็เดินทางไปตรวจโควิดกันที่บ้าน
ทั้งบ้านเลยนะฮะล่าสุดผลออกมาก็คือเป็นลบ อ่า ครับผม
ส่วนเรื่องของกองถ่ายก็ยอมรับว่าตอนนี้วุ่นวายมากเลยนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ทราบข่าวประมาณบ่ายสองกองถ่ายก็ต้องยกทั้งกองเลยนะครับ
ขอโทษทางกองถ่ายด้วยที่ทำให้วุ่นวายนะครับขอโทษผู้จัดรวมถึงนักแสดงทุกๆคนด้วย
ซึ่งนักแสดงหลายคนที่เล่นกับตนก็ต้องเดินทางไปตรวจกันหมดเหมือนกัน
แต่วันนี้ที่สบคเขามีการพูดอยู่อย่างหนึ่ง อะไรครับ
นายแพทย์ทวีสินเขาบอกว่าเฮ้ยเขาเตรียมให้ภาคเอกชนเนี่ยเสนอ
นอให้มีการนำเข้าผู้ที่จะมาพักเป็นชาวต่างชาติประมาณเจ็ดสิบคน
ซึ่งนักท่องเที่ยวกลุ่มดังกล่าวเนี่ยเขาเดินทางมาจากประเทศอินโดนีเซียฮะ
ส่วนตัวได้มาท่องเที่ยวมาจากหลายประเทศเนี่ยแล้วก็ได้การตรวจหาเชื้อ
คือแต่ละประเทศพวกเขาเขาก็ต้องระวังตัวอยู่แล้ว
ทุกประเทศเขาก็มีการตรวจหาเชื้อผ่านมาแล้วประมาณ ห้าถึงหก ครั้ง
โดยกำหนดเขาจะมาถึงยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับ
เพราะฉะนั้นกระบวนการทั้งหมดเนี่ยผ่านการพิจารณาโดยคณะกรรม
การโรคติดต่อจังหวัดทั้งหมดแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะเข้ามากักตัวแค่ห้าวัน
เพียงแต่ยังไม่มีตัวอย่างโดยครั้งนี้อาจจะเป็นแบบว่าโครงการนำร่องนะฮะ
ว่าแบบโอเคละเราต้องยอมรับว่า ยุโรปตอนนี้ก็หนักถูกต้องไหมหลายประเทศ
เขาต้องการจะหนีมาอยู่เมืองไทยกันเยอะเหมือนกัน

สถานที่ที่เราเตรียมไว้สำหรับพวกเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีเนี่ย

อันนี้น่าจะเป็นโครงการนำร่องว่าห้าวันกักตัวเขา
ส่วนวันที่เหลือก็จะขอใช้ชีวิตอยู่ในวิลล่านะฮะ

จึงต้องนำเข้าสู่ที่ประชุมเฉพาะกิจวันนี้

เพื่อให้เราเป็นจุดมุ่งหมายของการท่องเที่ยวจากคนทั่วโลก

เศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งถ้าสมมุติเขาไม่ติดโควิด
ก็โอเคการจับจ่ายใช้สอยก็จะกลับมาได้เหมือนเดิม

คนไทยรู้สึกโหเรามันแพง

เขามีกำลังจ่ายไงเขามีการกำลังจ่ายหนึ่งแล้วแล้ว
คือการจัดอันดับมาประเทศไทยของเราอยู่อันดับต้นนะฮะ

บริหารจัดการได้ดีพอสมควร

คนที่จะโดนมากที่สุดก็คือนายกรัฐมนตรี

รองนายกรัฐมนตรีคือคุณอนุทินชาญวิรากูล

อาจจะไม่พอนะสี่วันนี้แต่ที่เขาวางกันไว้คือสี่วัน
จะไปจบอีกทีนึงก็คือวันศุกร์เลยผม
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหม
เขาก็เดินมาทางมาที่สภานายกอยู่ฟังนะฮะ
แล้วก็ชี้แจงอภิปรายไว้วางใจของฝ่ายค้านซึ่งวันนี้เป็นวันที่สองแล้ว
เมื่อวานก็ประมาณสักตีหนึ่งเนาะใกล้ตีหนึ่งนะแองจี้เนาะ ใช่ค่ะ
การอภิปรายวันนี้นะครับยังคงมุ่งไปที่การบริหารงานที่ผิดพลาด
แล้วก็สร้างความเสียหายต่อประเทศชาติของเราก็คือ
พลเอกประยุทธ์จันโอชา อืม ซึ่งคนแรกของฝ่ายค้านเนี่ย
ที่ขึ้นอภิปรายนะครับก็คือนางสาวจิราพรสินทุไพรเนี่ยเป็นสสที่ร้อยเอ็ดนะฮะพรรคเพื่อไทยเนี่ย
เขาก็อภิปรายความผิดพลาดหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
ก็คือคดีเหมืองทองอัครา นี่ไง ซึ่งเหมืองทองอัคราทำให้เราโดนเสียค่าปรับค่าเปิด
ถ้าสมมุติวันนี้คุณฟังดีเทลแล้วเนี่ยมันจะยาวเหมือนกันเดี๋ยวนี้การอภิปรายต่อคนเนี่ย
ชั่วโมงหนึ่งน้อยไปนะ ชั่วโมงหนึ่งน้อยไปนะ สองชั่วโมงก็ฉันนั่งดูแบบโอ้โห โอ้โห หนึ่งต่อหนึ่ง

ปรากฏว่าวันนี้สสร้อยเอ็ดพักเพื่อไทยเขาอภิปรายความผิดพลาดของคดีเหมืองทองอัคราเลย
ซึ่งในขณะเดียวกันนายกเขาก็ได้ชี้แจงว่าการกล่าวหาที่ถูกอภิปรายเนี่ยว่า
เรื่องเหมืองทองอัคราเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีคำสั่งปิดเหมือง
แต่เป็นเรื่องการต่อสัมปทานฮะเนื่องจากอะไร
เนื่องจากมีคนร้องร้องเรียนเรื่องผลกระทบจากสารพิษนะฮะ
ไม่ได้ดำเนินการเพียงแค่เหมืองทองอัคราโดยต้องมอบประโยชน์ชาติและประชาชน
ไม่ได้แก้ปัญหาด้วยอำนาจหรือคำสั่งแต่มีการปรึกษาทุกส่วนที่เกี่ยวข้อง
เพื่อนำไปสู่ความเรียบร้อยครับขนาดเดียวกันแม่วันนี้ห้อยพระดีด้วย
เดี๋ยวจะมาพูดถึงห้อยพระวันนี้คุณศิระศิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานคร
โชว์เหรียญทองคำเหรียญทองคำสร้อยนะห้าบาท
สร้อยเนี่ยได้แจ้งแจ้งบัญชีทรัพย์สินไปเรียบร้อยแล้วตอนที่เป็นสอสอเนี่ยเขาแจ้งบัญชีทรัพย์สินไปเรียบร้อยแล้ว
นี่แต่อันเนี้ยหมดไปหมื่นนึงนะฮะเป็นเหรียญทองคำสองสลึงรุ่นรุ่นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะฮะ
พร้อมบอกว่าห้อยเหรียญนี้แล้วรู้สึกอุ่นใจ อุ่น
มีองค์เดียวสามารถป้องกันปกป้องตัวเองได้ครับ
เพราะมีลุงป้อมปกปักคุ้มครอง แล้วจากการสังเกตแล้วเนี่ย
ปรากฏเขาบอกนี่ปกปักคุ้มครองอะไรสะกดผิดนะ
วงสุวรรณก็สะกดผิด

แล้วจะปกปักไหมเนี่ย ผม ไม่ เอาคุณแม่เอาตรงถ้า
เราเรานับถือหรือศรัทธาอะไรอย่างนี้

คุณศรีระเนี่ยเขาบอกเหรียญหลวงพ่อป้อมเนี่ย
ป้อมประวิทย์เป่ากระหม่อมบอกอย่างนี้นะครับ นะฮะ
เขาบอกเป่ากระหม่อมปลุกเสกแล้วก็
ที่อีกสิ่งหนึ่งสร้อยอย่าไปตัดจับตามองเพราะละ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเหรียญทองคำในเก่าจัดทำขึ้นมาสองรุ่นนะ
น้ำหนักเหรียญละห้าสิบสตางค์ซึ่งเขาแจ้งปปชต่อไปว่า
สร้อยคอทองคำในห้าบาทมีอยู่ก่อนแล้วถูกต้องไหมครับ
เขาบอกไอ้การจัดทำเหรียญดังกล่าวเนี่ย
เป็นใบหน้ารูปของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็หัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐได้รับอนุญาตแล้วด้วยนะ
นักข่าวถามว่านี่คุณศิระไปขอบิ๊กป้อมหรือยัง

เขาบอกว่าเนี้ยเขาไปขอรับอนุญาตจากพลเอกประวิทย์เรียบร้อยแล้ว
ท่านไม่ได้ว่าอะไรนะครับ
แล้วก็ตนเนี่ยได้นำเหรียญให้พลเอกประวิทย์ดู

ให้พรเพื่อเกิดความเป็นสิริมงคลขอให้คุ้มครองแค้วขาดจากศัตรูแล้วก็คู่อริ

แต่ก็มีข้อแม้ว่าตนเนี่ยต้องอยู่ในศิลธรรมด้วยนะ

นับถือแล้วก็เราคิดว่า
ปกป้องคุ้มครองเราได้นะครับ
แล้วก็สมควรที่จะมาห้อยคอ
คนอย่างสสิระนะครับ
มีองค์เดียวครับที่ห้อยคอได้นะครับ

เขาบอกว่านี่นี่นี่นี่

เขาก็บอกว่าเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ

คนที่จะห้อยพระนี้สำเร็จคืออะไรรู้ไหมคุณหนุ่ม
จะต้องมีศิลธรรมที่ดีในขณะเดียว

เหรอชื่อ ชื่อทำไมพิมพ์ผิด แม่ มันอาจจะเร่งรีบเร่งรีบ ตอบว่าไงตอบว่าไง นามสกุลด้วย ตอบว่าไง
ในการจัดทำเพราะเพิ่งซื้อเมื่อวานนี้เมื่อวัน
สิบหกกุมภาพันธ์นะแล้วก็ร้านเนี่ย
กฏร้านที่ทำเนี่ยค้นหาชื่อผิด
เขาบอกงั้นทั้งนี้เมื่อทำเหรียญมาแล้ว
มีสอสอภักดิ์พลังประชารัฐหลายคน
สนใจสอบถามอยากได้แต่ไม่สามารถทำแจกได้
เพราะอะไรรู้ไหมฮะมูลค่าเกินสามพันบาทไง
จึงอนุญาตให้ไปทำกันเอง
ทางนี้นะฮะที่ผ่านมาตนก็ไม่เคยห้อยพระอะไร
แต่ครั้งนี้ตนเคารพท่านเหมือนพ่อเหมือนแม่

ก็เก็บไว้ราคาขึ้นเพราะหลวงพ่อป้อมเพราะว่าพิมพ์ชื่อผิดไง

แต่ขณะเดียวกันวันนี้ในขณะที่คุณวิโรธ
วิโรธจากพัก ก้าวไกล นะฮะคุณ
วันนี้คุณวิโรธเขาถล่มเรื่องเกี่ยวกับวัคซีน

วันนี้ดาวสภาของเราคุณศิระเอง

ทนไม่ไหวคุณลุกจวกเลย
เขาบอกว่าเล่นกันถึงแบบว่าอุ้ยลามไปถึงพ่อแม่เลย
จนประธานชวนเนี่ยห้ามกันให้วุ่นเลยนะครับ

ลักษณะอดีศรสอสอบัญชีรายชื่อของพักเก้าไกรเนี่ย
เขาก็เปิดศึกอภิปรายซักฟอกปมวัคซีนโควิดเนี่ย

เอื้อประโยชน์กับบริษัทบริษัทหนึ่ง
แถมยังกระทบนะครับจนทำให้สอสอพลังประชารัฐ

ที่คุณศิระเจนจาคะนะครับนางสาวปรินาไกรคุบเนี่ย
ต้องลุกขึ้นประท้วงปกป้องพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ระบุว่าไงแล้วพ่อแม่ไม่สั่งสอน นั่น
ขณะที่ปรินาเนี่ยปรินาไกรคุบเนี่ยนะฮะพาดพิงไปถึงบีดาของนายวิโรธ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาบอกที่เป็นไฮไลท์ของวันนี้เลย

แล้วก็ต้องมีการสั่งให้ถอนคำพูดกัน
โดยคุณชวนก็พยายามควบคุมสถานการณ์

ตอนนี้คือห้ามพิพาดพิงไปถึงสถาบันแต่คุณวิเรศชี้แจงว่าการอภิปรายของตนเนี่ย
เพื่อปกป้องสถาบันจากนายกแล้วก็ถอนคำพูดบางอย่างเนี่ยออก
ก็วันนี้ค่อนข้างจะไฮไลท์แต่ที่คนก็จับตามองในช่วงสักบ่ายโมง
ก่อนบ่ายโมงอย่างเงี้นะครับก็มีการพูดถึงเอาละ
ก็มีนายกแล้วก็มีพูดถึงวัคซีนจนในที่สุดเขาบอกว่าวันนี้รองนายก
ก็คือคุณอนุทินชาญวิรากุลก็นั่งฟังทุกอย่างครับ
คุณอนุทินก็นั่งฟังทุกอย่างเลยแล้วก็ในที่สุดแล้วคุณอนุทิน
หลังจากที่เขามีการอภิปรายกันเสร็จเรื่องวัคซีนคุณอนุทินชาญวิรากูลเนี่ย
เขาก็กล่าวในที่ประชุมสภาและผู้แทนรัศดรยติการอภิปราย
ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลซึ่งอย่างที่เราเรายอมรับว่าวันนี้วันที่สองแล้วเนี่ย
น่าจะเสร็จตีหนึ่งดูกันได้โดยได้รับมอบหมายจากนายก
ก็ให้ชี้แจงรายละเอียดต่างเกี่ยวกับเรื่องการหนึ่ง
ที่คนอยากจะรู้คือการจัดหาวัคซีน

คุณวิโรธเขาอภิปรายหลายประเด็น

คำว่าสำเนียงส่อภาษา
กิริยาส่อสกุล
ซึ่งผู้ที่เข้าคุณสมบัตินี้
มาใช้สภาผู้แทนรัศดรอันทรงเกียรติแห่งนี้

นี่คือสิ่งที่คุณอนุทินเขาตอบโต้กลับไปนะครับ
สร้างความสับสนให้กับประชาชน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องสุขภาพนะครับ

ท่ามกลางสถานการณ์โรคระบาดร้ายแรง
แทนที่จะให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
กับนำข้อมูลไม่มีการพิสูจน์ข้อเท็จจริง
มาเผยแพร่ในสภากันได้ยังไง
ทีวีก็มีการถ่ายท่อสดนะฮะ
ออนไลน์ของแต่ละสื่อก็จะทำการถ่ายทอดสดเนี่ย
ให้ประชาชนทั้งประเทศได้รับชมกันด้วยเนี่ยนะฮะ

อืม ฮะ นี่นะฮะคุณอนุทินก็บอกอย่างนี้
ส่วนที่บอกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย

คือเขาบอกว่าเนี่ยขอต้องขอโทษสอสอทุกคนด้วยนะ
เพราะอาจจะต้องมีการใช้แมสสองชั้น

รัฐมนตรีก็คือรัฐมนตรีหนูเนี่ยนะเป็นคนที่น่ารังเกียจไม่อยากอยู่ใกล้

ทำไมต้องมาว่ากันเรื่องนี้เราไม่ได้เกลียดกันไม่รู้จักกันด้วยซ้ำ
คุณอนุทินก็บอกงั้นนะครับถ้าพูดบ้างนะมาขึ้นมาแล้วรีบนำแอลกอฮอลฉีดตรงเน็กไทยจะรู้สึกยังไงครับ
นี่เขาตอบอย่างนี้จากนั้นให้คำยืนยันว่าเอาละ ไหนบอกทำไมป่านี้คือวันนี้เขามีการเปรียบเทียบ
มีการไปเปรียบเทียบว่าพม่าได้วัคซีนแล้วมาเลเซียได้วัคซีนแล้ว
เก้า ล็อตหนึ่งล็อตแรกเนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่า ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่เรานำเสนอข่าวไปเนี่ยนะครับ
แสนโดสจะมาถึงไทย
แล้วก็ในฐานะที่ตัวเองควบคุมดูแลกระทรวงสาธารณสุขอยู่

ส่วนปลายพฤษภาคมต้นมิถุนายน

แสดงว่าที่รัฐมนตรีพูดคือพฤษภาคมมิถุนายน

จะส่งและนำไปฉีดกับคนไทยจนครบถ้วน

อันนี้คือสิ่งที่คุณอนุทินเขาได้ออกมายืนยัน
ว่าโอเคแสดงว่าวันนี้ประเทศไทยของเราเอง

ประเทศไทยจะต้องเป็นหับในการสร้างวัคซีน
ตัวนี้คือตอนนี้เราต้องไปสั่งจากเมืองนอกถูกต้องไหม
ต้องสั่งจากจีนต้องสั่งจากอังกฤษต้องสั่งจากเยอรมัน
ต้องสั่งจากประเทศที่เขาไปขายแพงอเมริกาอืม

เพราะฉะนั้นคนไทยจะได้ฉีดวัคซีนของคนไทยในพฤษภา

จะส่งและนำไปฉีดให้กับคนไทยจนครบถ้วน

ในการประชุมรัฐสภาในวันนี้

มาที่เรื่องราวของราคาทองกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
ราคาทองวันนี้ครับ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ

มีลังเลเทียบราคาปิดสุดท้ายวานนี้นั่นเองนะครับ

ได้ประกาศราคาทองครั้งแรกของวันนะครับ
ปรับลดทันทีนะสามร้อยบาท
เทียบกับราคาปิดของวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะ

อยู่ที่ สองหมื่น บาทละ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ

บาทละ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทครับ
ขายออก สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทครับ
ส่วนราคาทองรูปภัณฑ์ที่รับซื้อนะครับ
อยู่ที่บาทละ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบแปด บาท
ขายออกที่ราคา สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ
อยู่ที่นะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสามจุดห้าศูนย์ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะครับ

ราคาทองคำในตลาดโลกเมื่อวันที่สิบหกกุมภาพันธ์เนี่ย

แม้ระหว่างวันนี้เนี่ยจะมีแรงซื้อหนุนนะครับ
ให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้น
ทดสอบระดับสูงสุดเนี่ยบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ
แต่ราคาทองคำก็ไม่สามารถรักษาช่วงบวกไว้ได้นั่นเอง

จากแรงขายทางเทคนิคฮะหลังจากราคาทองคำเนี่ย
หลุดกรอบสามเหลี่ยมชายทงนะฮะ
ก่อนที่ราคาทองคำจะปรับตัวลงแรงนะครับ
หลังจากการเปิดเผยดัชนีภาคนะครับ
การผลิตของสหรัฐที่ปรับตัวขึ้นเกินคาดสู่ระดับนะฮะ

ซึ่งเป็นระดับสูงที่สูงที่สุดเลย
นับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว
แล้วก็สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ ห้าจุดเก้า นั่นเองนะครับ
โดยปัจจุบันดังกล่าวเนี่ย
หนุนให้สกุลเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นอยู่ที่
แตะที่ เก้าสิบ นะฮะจุดหกสี่สาม จนกดดันให้ราคาทองคำเนี่ย
ปรับตัวลดลงนะฮะต่อจนหลุดแนวรับไปเลยนะครับ
ทางจิตวิทยานะครับบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย อ่า หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ย
แล้วก็ทำให้เกิดแรงขายทางเทคนิคอีกระลอกนะครับ
ส่งผลให้ราคาทองคำร่วงลงแตะระดับต่ำสุด
บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าจุดสี่สี่ ดอลลาร์ต่อออนซ์นั่นเอง
ขณะนี้นักลงทุนเนี่ยยังคงเปิดรับความเสี่ยง
อย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับคำแนะนำนะในระยะสั้นเนี่ย
ราคาทองคำอาจจะฟื้นตัวขึ้นไปทดสอบนะฮะแนวต้านโซน หนึ่งพันแปดร้อยสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อออน
แต่ถ้าหากราคายืนไม่ได้อาจจะเกิดแรงขายขึ้นนะครับ
ทำให้กำไรระยะสั้นออกมาเมื่อราคาทองคำอ่อนตัวลง
จะมีแนวปรับบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ นะครับถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ เอา
ง่ายมันตกลงประมาณสักสามร้อยกว่าบาทถ้าวันนี้คือค่อนข้างจะร่วงแรง
เมื่อวานมันขึ้นขึ้นลงลงถ้าสมมุติเราติดตามสถานการณ์การทองครั้งนี้
วันนี้มันจะตกเหลือประมาณสอง หมื่น กว่า สองสองหมื่นห้า ขายออก

อย่าลืมว่าในช่วงที่แต่เขาบอกว่าหลังจากนี้ราคาทองน่าจับตามองเพราะอะไร
วัคซีนโควิดเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น
เมื่อวัคซีนโควิดเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นทองก็จะเริ่มลดบทบาทในตัวเอง
เราจะเห็นไหมครับว่าวันนี้ตลาดหุ้นตลาดหุ้นเอ่ย
หรือแม้กระทั่งไปบิตคอยน์หรือเฟอร์เล็กอะไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง
วันนี้ขึ้น ถ้าคนเล่นหุ้นวันนี้แฮปปี้

ทองจะตก ทองจะลง เพราะฉะนั้นควรลงทุนไหมมดช่วงนี้ ก็ถ้า
ระยะสั้นน่าจะได้นะ คนแห่ซื้อทองแล้วก็คนอยากทำเหรียญท่านประวิตร
บ้า คือเอาง่ายคือณตอนนี้
เราจับตามองว่า สองสาม วันที่ผ่านมาแค่เราไม่ได้นำเสนอข่าว
ทองมันลงมาเรื่อยนะมันลงตั้งแต่
วันนี้มันจบที่ สองหมื่นห้าพัน เราจะดูต่อไปว่า
มันจะไปเหลือสองหมื่นต้นเมื่อไหร่

เพราะว่าราคาทองอย่าลืมว่าก่อนโควิดมันก็อยู่แค่นั้นนะ
ใช่ไหมพี่หนุ่มก็เอาถ้าสมมุติเราย้อนกลับไปก่อนที่โควิดจะระบาด

มันไม่ถึงสองหมื่นแสดงว่าในช่วงโควิดเนี่ย
หมื่นหนึ่งสองหมื่นสองหมื่นเก้าอะไรอย่างนั้นนะ
ตอนนี้เขากำลังจะลุ้นว่าตอนนี้มาสองหมื่นห้าแล้ว
เขาจะดูว่าหลังจากนี้มันจะตกไปได้อีกเท่าไหร่
แต่หุ้นณวันนี้คุณเล่นหุ้นหรือบิตคอยน์

ถ้าสมมุติมีคนทุบเมื่อไหร่ก็ไปได้เหมือนกัน
คอยวันนี้ทุกคนยิ้มแม่ฉันโทรไปหาผู้ชาย
คนติดคอก็แฮปปี้ไง

แต่ก็เดี๋ยวเขาก็บอกว่าเขาต้องระวังไม่รู้ว่าใคร
จะมีคนทุบหรือเปล่าก็ไม่รู้

มันซื้อตั้งแต่ตอนนู้นจะกี่ปีตั้งแต่มันเช่าบ้านเขาอยู่

แต่อันนั้นก็คือเขามีเครื่องขุดทองคือเขาขุดตั้งแต่กี่ปีที่แล้ว
ไม่รู้เรื่องเลยอะไม่เป็นเลยอะอันนี้ แต่น่าเล่นนะผมเห็น ฉันพูดเป็นนะ

ไม่ทันแล้วกันยายอย่าเสี่ยง
เราลองอันนี้พูดตรงนะมันไม่ทันแล้ว
คนที่เขาบอกเขารวยรวยรวยรวยจากไอ้บิตคอยน์เนี่ย
เขารวยเพราะเขาลงทุนเป็นมือหลักตอนหลักหมื่น

เพราะว่าเมื่อประมาณปีกว่าสองปีอย่างนี้

แล้ววันหนึ่งที่มันฮือฮาที่มันทะลุล้านนั่น

ติดต่อกันสองสามวันให้เกินล้าน
แต่คุณจะมาซื้อได้ยังไงว่าตอนนี้ใช่ไหมล่ะ

ตำรวจเร่งสอบลมกระโชก
พลัวเข้าอวัยวะผู้หญิงท้อง

แค่ลมนะพี่ จริง อ๋อเหรอ บิตคอยน์แล้ว เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เพื่อผิวหน้าและตัวดูดีมีออร่าแบบเบลล่า

วันนี้คุณมีโอกาสเห็นในรายการคุณหมายกินไอโซดา
โซดาที่มาจากน้ำบาดานอร่อยไหมเธอ
เขาบอกมันแพงอ้าวเขาบอกน้ำอย่างนี้ที่เยอรมันขวดละ
สามพันน้ำแร่นะน้ำแร่น้ำแร่อย่างดีชั้นสูงเธอ

คือเมื่อวานเมื่อวันก่อนเนี่ยผม มีโอกาสนะฮะ ได้คุยกับทางอธิบดีน้ำบาดาล ฮะ อืม
นะครับเอ่อก็คือเขาอะไปเจาะนะฮะไปเจาะที่ห้วยกระเจ้า
แล้วปรากฏว่าไปเจอเป็นน้ำบาดานที่เป็นโซดาเขาเรียกว่าบาดานโซดา
ทีนี้เขาก็มาออกรายการ เขาก็เอามาหมดเลย อืม อืม
เป็นถังถังเลยเป็นแกลลอนแกลลอนเลย
คือจะมีแบบว่าที่ตักขึ้นมาใหม่สดเลย
แล้วก็มีทิ้งไว้สองวัน แล้วก็มีแบบเอ่อกรองแล้ว ฮะ อ่า
ก็ให้ผมทดลองดื่มคือผมก็ดื่มจิบอย่างเงี้
จิบนิดนึงก็จิบอย่างเงี้ยจิบอย่างเงี้ยคือแต่ก่อนจิบเนี่ยผมถามแล้ว
เราก็ถามกันในรายการเลยว่ามันมีอันตรายไหมอย่างนี้
คือวันนั้นเนี่ยก็จะมีท่านผอที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ด้วย
ที่มานั่งอยู่คือท่านก็บอกว่า
จริงแล้วเนี่ยมันกินดื่มแบบอย่างนั้นไม่ได้นะ

อันนี้ต้องบอกทุกคนด้วยนะเดี๋ยวจะเห็นว่าผมกินแล้วไปกินตามกันไม่ได้นะ
ดื่มสามแบบเลยเหรอ ผมกินสามแบบฮะ มันมีแร่เหล็กเยอะใช่ไหม มันมีแร่เหล็กเยอะเออมันมี
มันมีเหล็กอยู่ในนั้นเยอะมากนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายมนุษย์เราเนี่ยถ้าเกิดกินแบบเยอะเข้าไป
แต่ที่ผมกินเนี่ยผมกินแบบจิบนิดนึงเพื่อให้รู้รสแล้วก็พอ
ทั้งหมดไว้แล้วห้ามคนเข้าไปดื่มเด็ดขาด

ไม่ได้ มันมีแร่เหล็กเยอะ
ใช่เพราะว่าน้ำอันนี้คือมันเป็นน้ำที่แบบฝนตกลงมาใช่ไหมฮะ
แล้วมันก็จะชะลงไปใต้ซึมลงไปใต้ดิน

แต่ตอนแรกชาวบ้านแล้วก็เจาะลงไปเนี่ยเจาะประมาณหกสิบเมตร
ก็มีน้ำบาดานขึ้นมาแหละแต่เขามาใช้ในทางการเกษตรกัน

แต่ว่าพอทางการขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาเจาะลงไปเนี่ยสามร้อยสามเมตร

คือลึกจากพื้นลงไปสามร้อยสามเมตร
พอสามร้อยสามเมตรเสร็จปุ๊บมันพุ่งเป็นน้ำผู้ขึ้นมาเลย

แต่แต่นั่นแหละฮะคือประเด็นที่มันเกิดขึ้นคือ

น้ำน้ำแร่ที่เราดื่มกันทั่วไป
แต่ว่ามันมีมันมีแร่ที่มัน

ดื่มไม่ได้นะครับดื่มแล้วมากตายนะ

แค่จิบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ให้รู้รส
เสร็จผมก็ส่งวันนี้ผมก็ส่งไปให้หมดละ อ่า อ่าฮะ
อีเจี๊ยบเรียบด่วนจ่าย พิชิต เออ เออฮะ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

เยอะแล้วคนอื่นไปดื่มตามอันนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวตายขึ้นมาแล้วยุ่งเลยนะ

เพราะมันมีเหล็กธาตุเหล็กอยู่ในนั้นเยอะมากนะครับ
คือคนเราเนี่ยเขาจะมีปริมาณให้เลยว่าคนเรามันกินเหล็กได้เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
แต่อันนี้มันเยอะเกินแบบเยอะมากมันมีผลกับร่างกายทันทีนะ

ข่าวต่อไปคนที่กินข้าวอยู่ก็อย่าเพิ่งด่าแล้วกันนะ
อันนี้ก็คือสรุปแล้วก็คืออย่าไปกินสดอย่างที่เขาบอกว่าแม้กระทั่งอธิบดีกรมประมง
ไม่ใช่เด็กชนประธานใช่ไหม กรมบาดาล

กรมน้ำบาดานเขาก็พูดแต่เมื่อวานแล้วว่ามันมีประโยชน์ไหมมันมีเขากล้ากิน
แต่ทุกอย่างที่จะดีทั้งหมดมันจะต้องผ่านเครื่องกรอง
ต้องกรองก่อนมันต้องผ่านกรรมวิธี
แต่ถามว่ามันเป็นน้ำแร่ที่ดีไหมมันเป็นร้านแร่ชั้นสูง

ชาวบ้านที่เขาไปอะเขาโหตอนนี้คนไปเต็มเลย
แล้วมันมีรถรถที่ไปขนน้ำหรือขุดเจาะอะไรสักอย่างนี้แหละ

ให้โชคเลยนะบ่อบาดาน

คุณก็ตุ๋ยอยู่นั่นน่ะ
ตุยนอนตุย แล้วตัวตัวเป็นเหล็ก
บ้ามีแต่เวลาที่เขาไปทำไอ้ ทำไปไปหาหมอมีแต่เขาหาเอาโลหะหนักออก
อาจจะไปเพิ่มโลหะหนักทำไมล่ะ ไม่ได้นะ

ผมกังวลใจมากคือคือผมไม่คิดว่าข่าวมันจะออกมาผมดื่มอย่างเงี้ย
ผมกลัวคนเห็นแล้วไปดื่มตามไง โอเค

เออ แล้วพี่หนุ่มก็กินกินทุกอย่างอะตอนนี้ตั้งแต่นู่นแล้วอะ ไม่

ถ้าเกิดพวกเพจเหล่านี้กินไปพร้อมกัน
แล้วพรุ่งนี้ตายทุกเพจเลยเนี่ยขำเลยนะ

ตาย ทุกเพจ ครับผม โอ้ ตาย ทุกเพจนี่แบบโอ้โหฮา เลยแบบตายแล้วแบบกลายผม
ตายเลยเนี่ยส่งอะไรไปให้เขาดื่มอะไรอย่างเงี้ย

มาเรื่องที่คนพูดถึงกันในโลกออนไลน์ดีกว่า

เขาได้โพสต์ภาพแล้วก็คลิปที่เป็นจำนวน

ตอนนี้ยุงก็เยอะแมลงวันก็เยอะนะหน้านี้

แมลงวันบนโต๊ะอาหารพร้อมระบุข้อความว่า

ร้องต่ออย่างนั้น
โมงเย็นสิบเจ็ดนาฬิกาได้จองโต๊ะไว้ที่ร้านอาหาร
แถวรามอินทาจองไว้สี่สิบท่าน
พอมาถึงร้านพนักงานก็บอกโต๊ะ นะฮะ
บอกโต๊ะให้ทราบว่าโต๊ะไหนสักพักอาหารมาเสิร์ฟแมลงวันก็เริ่มมาค่ะ
แล้วก็มาหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น
มันเป็นการกินอาหารที่แย่ที่สุดที่เคยเป็นมา
แล้วก็ที่ร้านหวยเกินความบรรยายแมลงวันโคตรเยอะ
มันเยอะเกินอะอย่างนี้กินไม่ได้เลยมือปัดไม่พอเลยนะ
ดูดิ อ่าฮะ มันหิวปลา มันหิวปลา ซึ่ง
มีที่ไหนบ้างเอาที่ดักแมลงวันมาไว้บนโต๊ะอาหารก็ว่างี้นะครับ

แม่งไม่มีคำขอโทษสักคำ

จนต้องเดินเอาที่ดักแมงวันเนี่ยนะฮะ

ผู้จัดการก็มาแล้วแจ้งว่าแมลงวันมันก็เป็นปกติครับ
แต่คุณไม่บอกเราหรือเปล่าวะแมลงวันมันเยอะตอนจองไง
แล้วผู้จัดการก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นผมลดให้สิบ
ค่าเยี่ยมชมแมลงวันสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ลดสิบเปอร์เซ็นต์เหรอแม่
โอ้ตายแล้วนะฮะ
ก็ ฟัง
อย่าไปอ่านสงสารร้านเขายิ่งช่วงโควิด
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางผู้จัดการคนใหม่เข้ามาแล้ว

คนใหม่เนี่ยเขาก็มาบอกว่าเขาขอโทษ

ทางผู้จัดการคนเก่าที่มาเนี่ยก็แนะนำวิธีที่ผิด
จริงก็น่าจะบอกกันไปว่าตรงนี้เนี่ยแมลงวันมันเยอะนะ

แต่นี่คือ แก้วิธีแบบผิดอะไรอย่างนี้นะครับ

มีฟังมีมีเสียงลองฟังดู
เราก็แนะนำพี่เขาแล้วนะว่า ให้ย้ายเข้าห้องแอร์ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่พี่เขาบอกว่าถ้าย้ายเข้าห้องแอร์เปลี่ยนกับข้าวให้พี่ใหม่หมดไหมอะไรอย่างนี้
โดยทางเด็กก็ไม่กล้า ปฏิเสธไม่กล้าตัดสินใจว่าจะย้ายไหมอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็เลยนึกได้ว่าเออเรามีกาวดักแมงวันนี่เราก็ยอมรับผิดนั่นแหละ
คือ เราก็ช่วยได้แค่นี้เนาะแมลงวัน
แต่บางคนลูกค้าก็เข้าใจอยู่ว่ายังไงอะไรยังไง
แต่เราก็จะพยายามปรับปรุงให้มันดีกว่านี้นะครับ
นะครับก็คือ ก็คือแก้ให้แล้วคือจะให้เอาเข้าไปในห้องนั่นไหมห้องแอร์ไหม ก็อย่างที่เขาบอกนั่นแหละ
แต่ปรากฏว่าคนที่ไปกินก็บอกว่าถ้าเข้าไปในห้องแอร์เปลี่ยนอาหารที่หมดเลยได้ไหม
กลับบ้านเลยนะ ถูก นะแต่พี่เชาเคยไปกินมดเขาใช้นี่ฮะเป็นพ่นฉีดไอน้ ก็นั่นไง

ฉีดตลอดเลยคือกินไปแมลงวันไม่มีแต่หัวเปียกยับเลย

มันจะเป็นหน้าแมลงวันมันมาแล้วสมมุติว่าถ้าแบบร้านไหนมันอยู่แบบว่า
ใกล้ที่แบบว่าช่วงหน้าก่อนฝนแล้วก็หน้าฝนอะไรเงี้ยแมลงวันมันมาเยอะ
บางร้านเขามี ไหนฝนจะตกวันนี้ฉันรอฝนอยู่เนี่ยไหนฝน มาแล้วเมื่อกี้พี่ชาวขับรถมามี ตกมานิดนึง ตกมานิดนึงตกมานิดนึง แม่ตอนเที่ยง ตกไหมตกไหม ตกไหนแองจี้ ก็ตกที่สถานีก็ตก ถามตัวเองก่อนตื่นกี่โมง
ทหารบกกับทหารอากาศใช่ไหม ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ป่ะ ชุดทหารบกกับทหาร
กาศผสมกันใช่ไหม เอาเหรอ งง งงเลยกัน เออ ครับผมสจ๊วตกับทหารพราน ครับผม รวมกันเออ นั่นแหละเขาก็บอกว่าเพราะว่ารอลุ้นเขาบอกความหนาวระลอกสุดท้ายมันจะ มา อืม
แต่มันจะต้องฝนตกก่อนแล้วไหนฝนวะ

ตกนิดเดียวเองตกนิดเดียวแหมะเดียวก็จบเลยนะฮะ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกนะฮะเป็นเรื่องแปลก
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันอยู่ต่างประเทศนะ
ไม่ใช่ในเมืองไทยนะครับ คือสำนักงานโทษนะสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยเขารายงาน ครับ
บอกเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อินโดนีเซียนะครับเข้าไปตรวจสอบเรื่องแปลกเรื่องหนึ่งครับ
เขาบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งคุณผู้ชมครับ ตั้งคัน
คือตั้งคันเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้ตั้งคันกับผู้ชายนะ
เขาบอกอยู่ดีๆผู้หญิงคนนี้เนี่ยนั่งนั่งอยู่แล้วเสียงลมเนี่ยพัดเข้ามาตรงอวัยวะเพศของเธอนะ
อ่าฮะ แป๊บเดียว เขาบอกท้องเธออืดอืด แล้วก็ตั้งครรภ์สักพักหนึ่งเขาบอกคลอดคลอดลูก โอ้พี่ลมมันต้อง ลมต้อง แรงมากแล้วคลอดเลยเหรอ
ว้ายไม่ต้องอยู่แปดเดือน ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเขารายงานไม่ได้บอกแค่บอกว่า
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าซาธิ ซาธิหรือซาธิเนี่ยนะฮะอายุยี่สิบห้าปีกำเนิดลูกสาวคนหนึ่งนะครับ
เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ซาถีนี่ให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นบอกว่า
ขณะนั้นเนี่ยเธอกำลังนอนพักผ่อนอยู่ที่ห้องนั่งเล่นภายในบ้าน จู่ๆเนี่ยลมพัดตึง
แล้วก็ท้อง ลมพัดตึงพรวดเข้ามาปุ๊บ ที่บริเวณอวัยวะเพศจากนั้นเพียงสิบห้านาทีเธอบอกเธอปวดท้องนะ
แล้วท้องเนี่ยก็เริ่มมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็รีบเดินทางไปโรงพยาบาลในหมู่บ้าน ผลปรากฏว่า เธอตั้งครรภ์
แล้วก็ให้กำเนิดลูกสาวในเวลาต่อมา ก็เนี่ยข่าวมาเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยคิดเนี่ยอ่านตามข่าวเลย เฮ้ย
อ๋อหมายถึงว่าลมเข้าเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปเลยไปตรวจไปตรวจปุ๊บ พอพอลมเข้าต้องปุ๊บเข้าไปอย่างเงี้ยปุ๊บ
เธอบอกเธอปวดท้อง แล้วก็ท้องมันอืดขึ้น ก็ไปหาหมอพอไปมาหาหมอหมอบอกว่าเธอตั้งครรภ์ อ่าฮะ อ่า
ของลม เออแล้วก็กำเนิดลูกสาวในเวลาต่อมา ซึ่งข่าวของซาธิเนี่ยนะฮะได้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วนะครับ อืม
แล้วมีคนอื่นๆจากทั่วประเทศเนี่ยเดินทางไปหาเธอที่หมู่บ้าน โดยลูกสาวของเธอมีสุขภาพที่แข็งแรงนะฮะ อืม ฮะ
น้ำหนักเนี่ย สองจุดเก้า กิโลกรัมทั้งนี้นะครับมีคนจำนวนไม่น้อยเชื่อว่าสาธิเนี่ยท้องจากลมที่พัดเข้าไปในอวัยวะเพศของเธอ
แล้วก็เชื่อว่าเด็กที่เกิดมาเนี่ยคือผู้วิเศษ
อย่างไรก็ตามเนี่ยซาธิมีลูกชายมาก่อนหน้านั้นแล้วหนึ่งคนนะครับแล้วก็แยกกันอยู่กับสามีประมาณสักสี่เดือนแล้วด้วย ทางเจ้าหน้าที่

ถ้าเกิดเรื่องคล้ายกันก็ตำนานการกำเนิดฮานุมานหรือเปล่า

ก็ท้องกับพระพายแล้วก็เป็นฮานุมาน
หรือว่าแกไม่อยากให้ใครรู้ว่าสามีของแกเป็นใครหรือเปล่าพี่

แต่เรื่องนี้ไปตรวจพิสูจน์กันได้นะ
เออเพราะไปตรวจดีเอนงดีเอนเอหรืออะไรอย่างเงี้ย

นะฮะแต่แปลกมากนะลมเข้าแล้วท้องเลย
แต่ว่าก็มีคนที่เขาเชื่อว่าเป็นเด็กวิเศษ
อืมมีความเชื่อแบบนั้นนะฮะนะครับ
ช่วงหน้าครับผมนะครับวุ้นเส้นโดนชาวเน็ตเล่นซะแล้ว

ไม่รู้เหมือนกันช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ครับผม เหรอทำไง

ไปดูกรณีเกลียนด่าแมทก่อน

เมื่อกี้จบหนูรีบไปปิดพัดลมเลยค่ะ

พอเล่าข่าวเมื่อกี้จบปุ๊บรีบไปปิดพัดลมเลย
ใช้ได้ลูกพัดลมใช้ได้ ข่าวหมดค่ะ ลูก ข่าวฉันเหรอ

ทำไมฉันเข้าไม่ ได้อะ มาวุ้นเส้นก่อน แล้วกัน น้องชำมะเลียงบอกกูต้องนั่งหุบขาเลยต่อจากนี้
เป็นคู่รักที่ถูกจับตามองมาตลอดนะครับ

ก่อนจะมาบอกเฮ้ยมือมันลั่นเท่านั้นเอง
ล่าสุดเนี่ยแมทเขาก็ได้โพสต์ภาพคู่กับสุนัขคู่ใจ

สงการมันปลดประจำการคุณแล้ว
เป็นธรรมดาขนาดแอปสวยเรียบร้อยดูมีค่ายังทิ้งง่าย

ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินปรึกษาผมได้
หรือจะให้ผมรับดูแลก็ยินดีครับ

นะที่จริงมันก็แบบว่า

คืออะไรครับคุณมีปัญหานัดคุยกับผมได้นะครับ
คุณจะมากี่คนไม่ใช่ปัญหาครับขอให้มาจริง

คุณมันเด็กน้อยสำหรับผมครับ
ตำรวจตัวเล็กไปอย่ามาห้าวครับ

ผมแน่กว่าคุณร้อยเท่าครับคุณสงการ

เล่นกับใครเช็คให้ดีก่อนเดี๋ยวสุดต่อ
นะฮะเดี๋ยวสุดต่อแล้วจะหาว่าไม่เตือน
เออเบอร์ผม inbox ไปให้โทรมาน้อง

โหนี่แต่มันแสบนะมันเขียนอย่างนั้นอะ
สงกรานมันปลดประจำการคุณแล้วเป็นธรรมดาครับ
ฟิเจอร์ลิ่งกันทุกวันก็ย่อมเบื่อเป็นธรรมดา
ขนาดแอปสวยเรียบร้อยดูมีค่า
สง่างามมันยังทิ้งได้นับภาษาอะไรกับผู้หญิงทรงร่าง

นี่คือเปิดเลยอะเปิดเลยกะว่าเปิดซัดกันเลยอะ

ใช่นะฮะเต็มที่เดี๋ยวจบที่รัชดาน้อง

ทุกปัญหาจบที่รัชดาได้ เกินไป แต่นี่มันเกินไปนะ

มาถึงน้องเส้นแกงร้อนน้องวุ้นเส้นกันบ้างครับผม
สวยเป๊ะทุกมุมฮะแต่ดันเจอทัก
ขอร้องหยุดใช้แอปแต่งรูป
อืมวุ้นเส้นสวยขนาดนั้นใช้แอปอีกเหรอลูก

ว่าจะทำอะไรหรือว่าขยับตัวไปไหนเนี่ย

งานนี้เนี่ยก็มีแฟนเข้ามาชื่นชมเป็นจำนวนมากครับ

อยากให้ถ่ายแบบปกติธรรมชาติค่ะ

ก็คือสวยมากจริงค่ะ
นะครับนี่ ก็ดูออกได้ไงว่าใช้แอปคุณแม่ ก็ดูออก กำแพงมันเบี้ยว

อย่างนี้โฆษณาเกินจริงผมจะบอกให้
แต่ที่จริงมันมีแอปแบบถ้าจ่ายแบบขั้นพรีเมียมอะ
คือแบบมันดูไม่รู้เหรอ
ต่อปีเนี่ยมันก็จะไม่ดูไม่รู้เรื่อง

ก็ดูไปถามดาราหลายคนเขาใช้ไง

คือถ้าเกิดเอาภาพจริงมันเกินไปพี่

แต่พอภาพผ่านแอปสักแอปสองแอปแล้วแบบจ่ายเงินนะ

แปดร้อยเก้าสิบเก้าพี่ แปดร้อยเก้าสิบเก้าเหรอต่อปี
๘๙๙อีกเหรอต่อปีโอเคเออพี่เจ้าใช้นี่พรอมไหม

ฉันเคยเจอตัวจริงนัดไปนัดมาวิ่งหนีมาแล้ว

ใช่คุณแม่เขาสวยธรรมชาติอยู่แล้ว ดูสิ
อะไรเนี่ยชุดใหม่น้องจ๊ะ ชุดอะไร อะเดี๋ยวกลับมาใช่ครับ นี่ ชุด ปฏิทิน มกรากุมภา
สวยเซวาคิ้วสวยมาก
คิ้วเป็นนี่เลย เป็นเหมือนแบบไอ้ห้วยกระเจ้าอะ เป็นไรพี่

เจาะเจาะไปคิ้วเนี่ย โอ้แต่ต้องไปสักเพิ่ม

ใช่เขาเอาลายปฏิทินไปทำเสื้อ

มกรากุมภา มีนาเมษา มีนามีนา

ตั้งหลายซิงเกิลนะพี่หนุ่มสองซิงเกิลเปล่า
ก็มีเบรก คุณมดดำเล่นไหมคลับเฮาส์ นางเข้าไม่ได้นะ อยากเรียกก็เนี่ยเข้าไม่ได้เนี่ย
ไปแล้วฮะสวัสดีครับ ครับ